ค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะ
ภรรยาของเสียตุ้มบอกกับผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ไม่มีปฏิบัติการค้นหาศพสามีของเธอ เธอบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยยอมสารภาพว่ายิงสามีเธอเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งก็เหมือนกับมีความหวังนะอย่างน้อยได้เจอศพสามีก็ยังดีนะฮะตั้งแต่หายไปในวันแรกเนี่ยนะครับ
ที่บอกว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็มีรอยเลือดอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ย หวังว่าจะได้เจอศพสามีแต่สุดท้าย หายังไงก็ไม่เจอเหมือนกับฝันสลายเธอบอกนะครับ ไม่รู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะลวงตำรวจหรือว่าใช้กลวิธีแบบไหนอะไรยังไงตอนนี้เธอท้อใจไปหมด วันๆเธอบอกได้แต่มองของใช้เสื้อผ้าของสามีด้วยความคิดถึง แล้วก็รูปถ่ายที่มีอยู่ นะฮะภรรยาเสี่ยตุ้มวันนี้พาคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา ไปดูเสื้อผ้า ค่ะ
ตุ้มนะฮะเสื้อผ้าที่สามีชอบใส่ ตะกร้าใส่ผ้าสามีที่ซักเอาไว้ก่อนเสียชีวิต เธอบอกยังไม่ได้ตากเลยอะ เนี่ยเธอยังเอาไว้ที่เดิมแล้วก็เล่าว่าสามีชอบพูดว่า ถ้าเกิดว่าเขาตายไปเนี่ย ใครจะซักผ้าให้ คำพูดเหล่านี้ยังวนเวียนอยู่ในหัวเธอตลอด
แล้วพาไปดูสุนัข ชิวาวาสองตัวนะครับเฟอร์เรสอีกหนึ่งตัวที่สามีรักมาก ทุกครั้งที่ขับรถออกจากบ้านสามีจะพาไปด้วยเสมอ
นี่ฮะ ตั้งแต่เสียตุ้มหายตัวไปเนี่ย สุนัขนี่มันเหมือนกับมันมองหาคนที่จะมาสตาร์ทรถกระบะ
เหมือนกับรอว่าเจ้าของจะมาถ้าเสียงสตาร์ทรถกระบะปุ๊บเดี๋ยวมันจะได้ไปเที่ยว
นี่หลายวันแล้วมันก็เนี่ยฮะ มองเฉง้อมองอย่างเดียวจากกรงเนี่ย
ช่วงเช้าเธอบอกว่าเธอไปทำบุญถวายสังกฐานไปกรวดน้ำให้สามีมานะครับ
หวังว่าสามีจะได้รับบุญหรือว่าช่วยให้ เปิดทางให้เจอศพเนี่ย
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสื่อสารอะไรกันได้เลยมีแต่เพื่อนนะที่ฝันแล้วมาเล่าให้ฟังบอกว่าเสียตุ้มเนี่ยไปเข้าฝัน
บอกเพื่อนว่าจมอยู่ใต้ทะเลลึกจมโครนลึกอยู่ใต้น้ำ แต่ทีมค้นหาไปหาหายังไงก็ไม่เจอ
เพราะตรงที่อยู่เนี่ยมันมืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย เธอบอกเธอได้คุยวางแผนกับลูกน้องแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
บอกพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองหากันอีกทีนึงเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่าจะหายังไงนะครับเพื่อจะให้เจอ
ส่วนประเด็นที่ภรรยาของ นายสอเสือนะที่เธอบอกว่ามีอิทธิพลในพื้นที่และน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องการเสียชีวิตของสามีเนี่ย
ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกไม่รู้เรื่องอะไรกันจริงแล้วฝั่งเธอก็เคยถูกกระทำเหมือนกันเนี่ยฝั่งนู้นก็ไปถูกกระทำเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละตำรวจพิสูจน์หลักฐานเลือดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็รู้อะค่ะ
ออกมาแจ้งความได้นะคนหายออกมาแจ้งความค่ะ
คือถ้าว่าสามีหนูหายไปแปดวันนี้หนูดิ้นแล้วค่ะ
ดิ้นตั้งแต่วันแรกนะแฟนหนูหายวันแรกคือหนูดิ้นแล้ว
เราไม่สามารถยืนอยู่ได้นะผัวหายไปแปดเก้าวันไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
และที่สำคัญเบาะแสที่เราพอที่จะรู้ก็คือเขาเป็นคนโทรมา
ใช่เรารู้แค่นี้ว่าเขาเป็นคนโทรมาเราก็ให้ปากคำเท่าที่เรารู้
ยังไม่มีไม่มีประเด็นไหนที่ว่าเราไปปักปำเลย
แล้วถ้าเขามีหลักฐานว่าแฟนหนูไปไล่ฆ่าคนทำไมเขาไม่แจ้งความให้มันติดคุกไปตั้งแต่แรกอะ
นั่นแหละอันนี้ไปแจ้งความได้นะมันมันไม่ต้องมายิงกันเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อน
ยิงกันตายไปก็ตายมาไปแจ้งความได้เลยค่ะ
เพราะว่าเราเป็นแค่ชาวบ้านตัวเล็กคนนึงแจ้งความเราก็ติดคุกแล้ว
เราไม่ได้คิดว่าวันนี้ เหตุการณ์นี้จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวเรานะทั้งที่เรายังยิ้มยังหัวเราะกันปกติอยู่เลย
นั่นไงพอไม่มีแกก็เหมือนแบบเราเคว้งแหละตัวคนเดียว
พรุ่งนี้ภรรยากับกำนันบ้านตะกรบแล้วก็ลูกน้องเสียตุ้มกับชาวบ้านบอกว่าจะช่วยกันหาอีกทีนึงนะฮะ
ก็วางแผนกันนะครับเพราะว่ามีผู้ต้องหาที่เป็นชุดที่บอกว่าเอาศพย้ายจากฝังดินเนี่ยเอาไปทิ้งทะเลเนี่ย
ให้การอ้างบอกว่าห่อศพเสียตุ้มด้วยผ้าใบแล้วใช้เสาไฟฟ้าสามต้นมัดกับโซ่ติดกับร่างเสียตุ้มเพื่อถ่วงน้ำหนัก
แล้วใช้สมอเรือเนี่ยปักร่างเสียตุ้มด้วย เพื่อจะให้ถ่วงลงไปใต้ทะเลไม่ให้ศพเนี่ยลอยขึ้นมา
ทีมค้นหาเนี่ยวันนี้เขาก็ ช่วยกันทำอุปกรณ์ที่จะสามารถ ดิ่งลงไปแล้วก็ไปลากของที่อยู่ใต้น้ำทะเลลึกได้
ทำขึ้นมาลักษณะคล้ายๆอวนนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ใช้เชือกเนี่ยร้อยกับลูกตะกั่วแทนเพื่อถ่วงน้ำหนักให้สามารถ ลากไปถึงพื้นใต้ทะเลอะ ค่ะ
หวังว่าจะลากไปแล้วก็จะไปเกี่ยวขึ้นมาได้นะโดยใช้เบ็ดตกปลากระเบนนะครับมาร้อยตลอดความยาวของเชือกอีกทีเพื่อให้เกี่ยวสมอได้
ถ้าตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ โอ้ทั้งเสาไฟฟ้าสามต้นทั้งสมอ เนี่ยก็ต้องเอาอะไรที่มันลงไปถึงใต้ทะเลลึกแล้วก็ลากเกี่ยวขึ้นมาได้
ถ้าไปเจอศพเสียตุ้มที่ถูกสมอเรือปักอยู่มีเสาไฟฟ้าถ่วงอีกสามต้นเนี่ย จะได้ลากขึ้นมาได้เดี๋ยวจะใช้เรือสองลำลากห่างกันนะครับระยะสามสิบเมตร
กะว่าทิ้งลงไปเนี่ยอวนอันนี้น่าจะลงไปลึกได้ถึง สิบหกถึงยี่สิบ เมตร จะลากบริเวณจุดทิ้งจากคำให้การของผู้ต้องหา จะลองลากดู
เชื่อว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลกว่าการใช้คนลงไปดำน้ำหาเพราะอุปสรรคมันคือความลึกแล้วน้ำทะเลตรงจุดที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ยมันมีตะกอนมันขุ่นมาก
เชื่อว่าถ้าผู้ต้องหาไม่ได้โกหกนะ แล้วชี้จุดบอกเนี่ยจุดตรงเนี้ยเชื่อว่ายังไงก็เจอแน่นอน ค่ะ
ครับผมน้ำลึกด้วยแล้วก็ที่สำคัญขุ่นน้ำขุ่นมากใช้เรือสองลำคาดนะครับผมคาดแล้วก็เพื่อ เพื่อที่จะให้ติดนะครับผมเพื่อที่จะให้ติดติดร่างนะครับผมติดร่างของ ของลูกพี่
เอาสมอมัดกับศพไว้ด้วยแล้วก็ แล้วที่ศพเนี่ยก็มัดไว้กับเสาด้วยเป็นเสาปูนครับผม ใช่ครับผมมันจะมีความหนักแล้วก็คือ ตัวศพอะก็จะต้องอยู่กับพื้นแน่นอนครับผมพออยู่กับพื้นเนี่ย เราก็ต้องต้องหาวิธีใเพราะฉะนั้นมันจะมีความหนัก ช้ ในแบบ ที่ว่าลากลากแล้วก็ให้ให้มันติดซะมากกว่าครับผมแบบนั้น คือตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้
มีผู้ร่วมก่อเหตุเนี้ยประมาณเจ็ดคนค่ะนะจับได้สี่ตามอีกสามคุณสุชาดาไปบ้านของกำนันดีกำนันตำบลภูมิเรียงนะครับวันนี้บ้านปิดเงียบนะฮะแล้วก็เลยไปบ้านของในโจ้ในโจ้เนี้ยเจอแม่ของในโจ้ในโจ้แม่เขาบอกว่าลูกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะวันเกิดเหตุลูกชายอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนด้วย
ไม่มีหลักฐานลูกชายเป็นแค่เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านคนหนึ่งจะไปอุ้มฆ่าใครได้ยังไง คนชื่อตุ้มหรือเสียตุ้มหรือเสียโกศลลูกชายก็ไม่รู้จัก ก็ขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะ ส่วนอ้าวแล้วโจ้หายไปไหนอะแม่บอกว่า คือลูกเนี่ยไม่ได้มาบ้านเนี่ยไม่ได้กลับมาสามวันแล้วไม่ได้หนีนะเมื่อวานตำรวจมา ค่ะ
ก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับเดี๋ยวฟังแม่ของนายโจ้กันแล้วกันนะฮะ
ไอ้ก็ไฟนัวน้องไฟนัวเลยก็ต้องมาปักปั๊มบ้านผีเลยบอกโหลผีเรา
สำหรับปมปัญหาสองตระกูลใหญ่ในพื้นที่ที่มีปัญหากันเนี่ยนะฮะ
คือเสียตุ้มเนี่ยเขาเป็นรุ่นหลานนะครับ
ก็พบว่ามีมาตั้งแต่รุ่นพ่อเมื่อปีสองห้าสี่ศูนย์ด้วยซ้ำนะครับ
ขัดแย้งกันเรื่องธุรกิจรีสอร์ทที่เกาะพงันฝ่ายหนึ่งก็ถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งช่วงที่นัดเจรจากันก็โดนอีกฝ่ายไปดักยิงที่ปั๊มน้ำมัน
แต่ตอนนั้นไม่มีใครเสียชีวิตตอนนี้ก็เลยเหมือนกับมีการล้างแค้นกันอยู่นะฮะ
ก็ชาวโมงชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้ว่าณขณะนี้เนี่ยคือความจริงทั้งสองตระกูล
เขาไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะมาตามล้างแค้นกันนะนะ
มันอาจจะมีบางฝงบางฝ่ายที่ยังไม่เข้าใจกันหรือยังเครียดแค้น
ยังตามเอาคืนไว้กันอยู่
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจเชิญไตเรือพร้อมกับลูกเรือ
คนที่ออกเรือไปช่วงเช้าสามพฤษภาคม
ไปตรวจดีเอนเอไปเก็บลายนิ้วมือนะครับ
เพื่อจะเปรียบเทียบหาความเชื่อมโยงกับการเอาศพเสียตุ้มไปทิ้งทะเล
เพราะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกสองพฤษภาคม
ต่อเนื่องสามพฤษภาคมประมาณตีสองที่ผู้ต้องหาบอกว่าออกเรือไปกัน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุเนี่ยเจ็ดคนนะครับ
จากรายงานของเจ้าหน้าที่พบว่าจับได้แล้วสี่
ยังหนีอีกสามยังติดตามตัวอยู่
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดว่ามีผู้ต้องหาคนไหนอะไรยังไงบ้าง
ตำรวจเกรงว่าจะเสียรูปคดี ที่สำคัญตอนนี้ยังไม่สามารถหาศพของเสียตุ้มเจอนะครับ
ตามที่ผู้ต้องหาบางคนเนี่ยกล่าวอ้างว่ายิงจนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งไปอำพลาง
เดี๋ยวก็ต้องขยายผลกันต่อไปนะฮะ
วิธีการก่อเหตุด้วยลักษณะการอำพลางศพด้วย
เพียงแต่ว่ามันยังจับผู้ต้องหาได้ไม่ครบแล้วก็ยังหาศพไม่เจอ